คือพอเกิดเหตุเพลิงไหม้ตอนนี้เอาจริงนะ
ฝันของคนไทยคือเฮ้ยมันเหมือนมิงตี้เลย
แต่ความยากครั้งนี้เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะ
มันไปไหม้ชั้นสามสิบหกลามไปถึงชั้นสามสิบ
แปลว่าอะไรมันสูงมากมันไม่ได้ไหม้บ้านชั้นสองชั้น
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมต้องใช้เทคโนโลยีที่คือเทคโนโลยีที่ดีมาก
ในประเทศไทยมีแค่สี่คันเท่านั้นสำหรับรถกระเช้าดับเพลิง
แล้วรถกระเช้าดับเพลิงเนี่ยเอามาจากเขตคลองเตยนะคะ
ในประเทศไทยมีสี่คันแล้วเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุด
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขึ้นไปได้เพียงชั้น สามสิบ
ฮะ นี่ ดีสุดแล้วเหรอขึ้นไปได้ เพียงชั้นสามสิบใช่ค่ะ
ความยากมันอยู่ตรงนี้พี่ต้นพี่เบิร์ตแล้วเห็นไหมคะ
นู่นมันไปไหม้ด้านบนสุดดาดฟ้าชั้นสามสิบเจ็ดโอ้โหงานยากเลย
ฉากนี้ผมนึกว่าไดฮาร์ดนะเนี่ย น่ากลัวมากเลยนะ
ความยากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบอกว่าโอ้โห
คือเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยจะได้เจอนะ
ปกติเวลาไหม้เนี่ยไหม้มาจากชั้นล่างถูกไหมคะ
นี่ไหม้ชั้นสามสิบหกแล้วลามขึ้นไปชั้นสามสิบเจ็ด
ชั้นสามสิบเจ็ดเนี่ยโอ้โหคุณเชื้อเพลิงอย่างดีเลยเพราะว่าไปตรวจสอบแล้ว
ด้านซ้ายตัวอาคารมีการปรับพื้นที่เก็บไม้
วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง
โครงเหล็กที่ใช้ค้ำยันนั่งร้านต่างนะคะ

ขึ้นไปลามขึ้นไปนะคุณเห็นไหมคะแสงเพลิงพวยพุ่งออกมาแบบนั้น
สะเก็ดมันก็สะเก็ดมันก็กระเด็นลงมาด้านล่าง
นี่ไปตกใส่บ้านไหนนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
นี่แหละพี่เบิร์ตนี่คือความอันตราย
เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อเพลิงเชื้อไฟนะคะ
ทีนี้ทำไงเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการปิดการจราจร

เพราะตรงนั้นเนี่ยมันคือปากซอยวิภาวดีเก้า
มันนิดเดียวมันนิดเดียวกับถนนวิภาวดีรังสิต
คือสะเก็ดที่มันตกลงมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รถต่าง
ที่เขาวิ่งลั่นไปได้รับความเสียหายได้
ก็ต้องมีการปิดการจราจรนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมทีนี้ก็ต้องมีการระดมรถดับเพลิง

เพราะคือศักยภาพมันไม่ได้
ก็ต้องมีการขอความช่วยเหลือไปที่เขตคลองเตยค่ะ
ใช้รถดับเพลิงซึ่งมีความสูงสักประมาณเก้าสิบเมตร
ประมาณตึก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ชั้นมาช่วยในการดับเพลิง
รถกระเช้าดับเพลิงดังกล่าวอย่างที่บอกไป
ในไทยมีทั้งหมดสี่คันด้วยกัน
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สามารถรับมือกับเหตุเพลิงไหม้
ในขนาดตึกที่สูงสามสิบชั้น
รถกระเช้าดับเพลิงเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพแต่มีแค่สี่คัน
กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพแต่มีแค่สี่คันนะฮะ
และในที่สุดแล้วนะคะเหตุเพลิงไหม้มันเริ่มสักประมาณห้าทุ่ม

เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ
เหลือเพียงกลุ่มฟันเล็กเท่าฐานเล็กที่ยังมีไฟระอุอยู่บ้าง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องใช้วิธีการคือ เดินเท้าขึ้นไป
เพื่อไปดับลักษณะที่มันยังระอุอยู่

ทีนี้หลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมไม่ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง

คันนั้นที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่สมัยใหม่
สมัยใหม่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปนี่นึกออกไหมคะ

เนื่องจากว่ามีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยความเสี่ยง

ไม่ต้องเดานะคะว่าจะเหลืออะไรนะคะ

ก็เลยใช้วิธีในการที่จะพอโอเค

ก็เลยเดินเท้าขึ้นไปแล้วก็ดับเพลิงนะคะ
คือพนักงานผจญเพลิงเนี่ยคุณผู้ชมครับ
เขามีหลักของความปลอดภัยที่ต้องปฏิบัติอยู่อย่างเคร่งค่ รัดใช

แล้วถ้าไฟไหม้ตึกสูงจะทำยังไง

มีรถกระเช้าดับเพลิงที่มีความสูงเก้าสิบเมตร

ก็ประมาณสักตึกสามสิบชั้น

สิบหกอะ สูงกว่า

ปฏิบัติการดับเพลิงในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่นะฮะระดมกันเข้าไป
ถังดับเพลิงจากสถานีดับเพลิงต่าง
เอามาที่อยู่ใกล้เคียงสิบสถานี
อุปสรรคคืออาคารแห่งนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ยังไม่มีระบบน้ำในอาคาร
ฉีดน้ำจากภายนอกก็ฉีดไม่ถึงมันสูง

สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและนักผจญเพลิง
ขึ้นไปด้านบนที่สูงที่สุดเท่าที่ขึ้นได้ก่อนแล้วเดินเท้าต่อ คุณผู้ชมคิดดู นักผจญเพลิงต้องแบกถังดับเพลิงเนี่ย นี่ไง ลำบากอะ
ขึ้นไปถึงชั้นที่เป็นต้นเพลิง นะครับ มันหนักนะฮะ
ชุดเขาเนี่ยชุดใยหินก็หนักอยู่แล้วด้วยอุปกรณ์อีกนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นไปถึงนะครับก็ใช้ถังดับเพลิงฉีดครับ
ก็สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
ไฟเนี่ยสงบเมื่อเวลาประมาณสักเกือบเกือบตีหนึ่งครับเที่ยงคืนห้าสิบสามนาที
เหลือเพียงกลุ่มควันบางส่วนเท่านั้นเดี๋ยวก็ต้องใช้เวลา
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงในการดับให้เท่าฐานมันมอดสนิทฮะ
เนี่ยโอ้ยคุณสุประโชคตอนคุณมาทำงานเมื่อคืน
บรรยากาศมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังแน่นเลยนะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยฮะ
เพียบเลย อ่านะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
นายธีรยุทธ์ภูมิพักษ์นะครับรองผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กรุงเทพมหานครท่านยืนยันบอกว่าไม่มีคนงานหรือผู้ติดค้างในอาคาร
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินอื่นหรือว่าตัวอาคาร
ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ตามระบบตามระเบียบเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานวันนี้
เดี๋ยวจะเข้าไปตรวจหาสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้
รวมถึงวิศวกรก็จะไปประเมินความเสียหายอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ฟังเสียงท่านรองผอฮะ
เนื่องจากว่าภายในอาคารเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำนะครับ

ในการดับตั้งแต่ต้นนะครับโดยลำเลียงผ่านทางลิฟต์ไฟฟ้าขึ้นไป

กรณีการช่วยเหลือเนี่ยนะครับ
หนึ่งไม่มีคนไม่มีสิ่งมีชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นเหลือแต่ทรัพย์สินกับสิ่งแวดล้อม
สองอย่างที่ต้องจัดการนะครับ
ทรัพย์สินก็เราสามารถป้องกันได้

ไม่กระทบกับทรัพย์สินแล้วก็ตัวอาคาร

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับประสบการณ์เนี่ย
เกิดจากการเชื่อมการออฟก็ไม่ระมัดระวัง

เมื่อคนคนงานเสร็จจากภารกิจแล้วเนี่ย
กลับไปหลังจากนั้นอีกประมาณสองสามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมง
มันจะค่อยๆลุกลามขึ้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนี้
นี่แหละฮะ ก็ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะ
และตอนนี้สามารถเข้าออกเขาเรียกชื่อซอยอะไรนะ
เฉยพ่วง ยังสามารถเข้าออกได้ตามปกติ
เมื่อกี้เท่าที่ดูที่นักข่าวรายงานเข้ามา
ดูเหมือนจะเริ่มสัญจรได้แล้วนะฮะ

ดังนั้นจึงไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตใดทั้งสิ้น
แต่เมื่อคืนนี้ระทึกขวัญกลางดึกจริง